คุณผู้ชมคะกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงค่ะอายุยี่สิบสองนะคะ
ออกมาเปิดเผยว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ศีรษะโล้นแล้วก็แต่งกายคล้ายกับพระนะคะ
อยากจะให้ตรวจสอบผู้ชายคนนี้หน่อยผอมมีรอยสักอะค่ะ
เพราะว่าส่งข้อความทักมาเป็นข้อความเชิงลามกอนาจารย์
ขอมีเพศสัมพันธ์วีดีโอคอร์สำเร็จความไคร้โชว์ด้วยนะคะ
ผ่านการคุยกันทางเฟซบุ๊กอะค่ะเธอก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบว่า
ใช่พระไหมเป็นใครกันแน่อยากจะให้จับไปดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดเฉพาะกิจ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นพระ ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอนพิตำ ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชเพิ่งบวชได้อาทิตย์เดียวเองค่ะ
โอ้โห เจ้าหน้าที่ไปถึงนะฮะ พระรูปนี้ก็ตกใจนะฮะ
พยายามจะหนีด้วยนะครับก็เลยต้องนำตัวมาสอบปากคำ
เปิดคลิปวิดีโอคอร์ที่ไปสำเร็จความไคร้โชว์หญิงสาวให้ดูนะครับ
นี่หน้าถอดสีเลยนะครับแล้วก็ยอมรับว่าใช่จริงนะ
ใช่เขาจริงแล้วก็ยังมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
แต่ก็อ้างว่าเพิ่งเสพครั้งแรกนะ
ไม่ได้ ทุกเจ้าหน้าที่ครับ ไม่ได้ตามกฎหมายนี่ครับ คนมาเอาไปเข้านี่ไม่ได้ แต่ยอมซึกเลย ที่กันตอนนี้นะ ตอนนี้เทพยาโดยไหมครับผมรู้ว่าหมดแล้วนะ เทพยาด้วยค่ายาด้วยนะ ไม่ครับ
ตรวจปัสสาวะก็พบสารเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรวจค้นในกุฏิก็เจออุปกรณ์เสพยาอีก
เพราะฉะนั้นเจ้าวาดท่านก็จับศึกเรียบร้อย
ดำเนินคดีเรียบร้อยจะมาขอให้อพงให้อภัย